ระหว่างที่เราจับตาดูความเคลื่อนไหวตรงนี้
มาดูเรื่องของโควิดควบคู่กันไปด้วยคุณผู้ชม

อย่างประเด็นเรื่องของความไม่ถูกต้อง
เรื่องของมิจฉาชีพที่มาพร้อมกับโควิดสิบเก้าเนี่ย

เพราะว่ามีโจรแสบอยู่รายหนึ่งค่ะ
เจ้านี้เนี่ยขโมยอะไรรู้ไหมคุณนัทพงศ์
ขโมยโต๊ะที่เขาตั้งเอาไว้เพื่อที่จะตรวจคัดกรองผู้ป่วยโควิด

โต๊ะสำหรับคัดกรองผู้ป่วยโควิดยังโดนขโมย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งโพสต์ภาพนะคะ
คนร้ายรายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ
แล้วก็มาเอาโต๊ะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาใช้เป็นที่นั่งซักประวัติตรงจุดคัดกรองที่เต็นท์ตรวจหาเชื้อโควิดของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะคะ
เขาโพสต์แล้วบอกว่าคนรังสิตคนไหนเจอคนร้ายขโมยโต๊ะซักประวัติ
ของโรงพยาบาลประชาธิปัตย์แจ้งด่วนเอาไปสี่ตัว
โต๊ะเนี่ยเป็นสีแดงนะสีแดงเงานะคะ
ขาโต๊ะสแตนเลสพับได้รถป้ายทะเบียนสีเหลืองขับไปทางตลาดพรพัฒน์นะคะ
เนี่ยค่ะ ประชาชนก็ไปนั่งตรวจโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากเลย
โต๊ะมีกระดาษเขียนคำว่าห้ามขโมยด้วยนะฮะล่าสุดเนี่ยต้องมีกระดาษเขียนนะคะ
บอกว่าห้ามขโมยนะคะขโมยถ้าเกิดว่าขโมยแล้วก็แจ้งตำรวจรอหมายเรียกได้เลยนะคะ
ทางภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์บอกว่า ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมากับพนักงานสอบสวน
แล้วตอนนี้กำลังดูกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะตามคนร้ายเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้โต๊ะต้องเขียนข้อความอย่างนี้ไว้นะคะห้ามขโมย
นี่ค่ะ คุณผู้ชมครับเราจะไปที่ถนนวิภาวดีรังสิต
พื้นที่การชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้ากันอีกครั้งนะครับมีสถานการณ์เกิดขึ้นที่นั่น
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับรายงานสดมาจากที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตครับ

สักครู่โดนกระสุนยางแล้วก็โดนแก๊สน้ำตาของทางตำรวจที่ยิงสูงออกมาทำให้ทางนี้นั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ ก่อนหน้านี้ทางตำรวจนั้นมีการตั้งแนวไว้หลังตู้คอนเทนเนอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นนะฮะตรงนั้นคือถนนวิภาวดีรังสิต
และตอนนี้ยังคงได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนอยู่เป็นระยะระยะนะครับ
เนื่องจากว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการตอบโต้
กับทางกลุ่มควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณด้านบนของทางลงทางด่วนดินแดงบริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถที่จะนำเอา เครื่องกีดขวางที่อยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์นั้นออกไปได้แล้วคุณผู้ชมครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางกลุ่มของกลุ่มควบคุมฝุงชนเนี่ยได้มีการยิง
ยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ยิงกระสุนยางใส่กลุ่มผู้ชุมนุมทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นต้องถอยร่นออกมา
บริเวณตรงจุดของสามเหลี่ยมดินแดงณจุดนี้นั่นเองนะครับ
เหนือจากจุดที่มีการปะทะกันบริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
ด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือที่อยู่ตรงนี้ฮะ
เป็นกลุ่มของกลุ่มมวลชนที่คือเป็นกลุ่มมวลชนหลักของกลุ่มทะลุฟ้ายังคงรอประจำการที่จุดนี้เพื่อที่จะพยายามเคลียร์ทางบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตให้กับกลุ่มที่สามารถเคลื่อนผ่านไปได้
แต่ณจนถึงขณะนี้นั้นยังไม่สามารถที่จะ นำเอาเครื่องกิดขวางที่อยู่ตรงบริเวณตรงจุดนั้นได้นะครับ
ณตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการจุดพลุตอบโต้กับทางกลุ่มควบคุมฝูงชนอย่างต่อเนื่องครับคุณวราพรครับ ค่ะ นี่แหละค่ะ คุณภูริพัฒน์ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมนี่สามารถเข้าไปใกล้ตู้คอนเทนเนอร์ได้ที่สุดนี่ในระยะแค่ไหนฮะกี่เมตรครับ ฮะ ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ประมาณห้านาทีที่ผ่านมาสามารถเข้าไปประชิดตรงตู้คอนเทนเนอร์ได้เลยครับคุณนัทพงศ์ครับ
แล้วก็สามารถที่จะปีนขึ้นไปบริเวณตู้ด้านบนได้เลยเพื่อที่จะนำเอาเป็นรั้วรวดหนามหีบเพลงเนี่ยออกไปทางฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเป็นกลุ่มอาชีวะนะครับโดนทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนเนี่ย ยิงกระสุนยางสวนออกมา
ทำให้ต้องถอยร่นออกมาบริเวณจุดนี้ณตอนนี้เนี่ยยังคงมีการยิงแก๊สน้ำตาระดมใส่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางกลุ่มแก่นนำนั้นก็มีการประกาศให้กับกลุ่มมวลชนที่เป็นด่านหน้าเนี่ยถอยร่นออกมาจำนวนสามเก้าสามเก้าสามเก้า
เพื่อที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่จะไม่โดนทางกลุ่มของกลุ่มตำรวจควบคุมฝุงชนยิงแก๊สน้ำตาใส่นั่นเองครับ
คุณนัทพงศ์ครับ ค่ะ ค่ะก็ยังมีการพยายามที่จะฝ่าแนวกั้นเข้าไปในถนนวิภาวดีให้ลึกมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราเกาะติดไว้แบบนี้นะคะ ครับ